รถบรรทุกไฟลุกที่ล้อและไอ้สิ่งที่เอามาเทกระจาดเกลื่อนกลาดกลางถนนเลยค่ะ

โอ้โหดูสิบรรทุกมาเยอะขนาดนี้ค่ะ

สักพักหนึ่งกล้องคันที่ติดหน้ารถเนี่ย

จังหวะนี้คุณผู้ชมจะเห็นเป็นประกายไฟอยู่ที่ล้อหลังฝั่งซ้ายก่อน

แล้วก็เทกระจาดสิ่งที่บรรทุกอยู่ข้างบน

แตงโมหรือเปล่าพอมาดูใกล้อีกทีนึงเอามะพร้าว

ใช่แล้วเทกระจาดมาหมดเลยค่ะ
ในเน็ตเนี่ยนะเขาก็ไปคอมเมนต์กันว่าเวลาเกิดเหตุการณ์
แบบนี้ระวังอย่าเหยียบเบรกแรง

ค่อยชะลอแล้วก็ประคองรถเข้า ถูกต้อง